มีเรื่องของผู้ที่ใช้รถขนส่งสาธารณะนะครับ
โดยเฉพาะรถบขศนะฮะ
ทีนี้มันมีปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้าไม่ได้ไปซื้อตั๋ว
ขายตัวกันตามช่องทางการจำหน่ายอย่างถูกต้องเนี่ย
บางครั้งโชเฟอร์หรือว่าเด็กรถชอบรับผู้โดยสารเอง
รับเองก็เงินเข้ากระเป๋าตัวเองแต่ไม่มีที่นั่งให้เขาก็มี

หรือว่ามีแต่พอจุดอื่นมีคนซื้อตัวขึ้นมาอย่างถูกต้อง
ก็ไล่คนที่ตัวเองรับกลางทางหรือว่ารับโดยที่ไม่ได้ผ่านช่องทาง
ไปนั่งตรงจุดอื่นนะครับก็ เรียกว่าเวียนไปเรื่อยนะครับ
หรือว่านั่งในมุมที่แบบมันไม่สะดวกไม่สบาย
เหตุพวกนี้นี่ยิ่งช่วงเทศกาลเจอบ่อยนะปีใหม่เอ่ยสงกรานเอ่ยเนี่ย
ใช่เพราะว่าคนก็ต้องการเดินทางนะครับ
ล่าสุดมันมีกรณีเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายนะครับ
โดยให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าประสบเหตุดังกล่าว
เมื่อวันที่หกมกราคมเวลาประมาณสิบนาฬิกา
ขณะที่เขาและเพื่อนอีกคนนึงต้องการเดินทางกลับกรุงเทพ
หลังจากไปทำงานมาที่หนองคายก็ตั้งใจจะกลับด้วยรถตู้นะครับ
คือถ้าโดยสารด้วยรถตู้เนี่ยราคาสองคนก็จะหนึ่งร้อยบาท
แต่ว่าต้องไปต่อรถตู้อีกต่อหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีเพื่อเข้ากรุงเทพ
ขณะนั้นครับมีพนักงานรถทัวร์ของบริษัทแห่งหนึ่ง
เดินมาคุยด้วยพร้อมกับบอกว่าให้เขาและเพื่อนไปขึ้นรถทัวร์ได้เลย
เป็นรถที่เดินทางต่อเดียวถึงปลายทางกรุงเทพเลย
เขาและเพื่อนก็เลยเชื่อ
ก็จ่ายเงินให้ไปสองคนเป็นเงินเก้าร้อยบาทคนละสี่ร้อยห้าสิบบาท
แต่มันก็ดีกว่านั่งรถตู้แล้วต้องไปต่ออีกต่อหนึ่งนะครับ
ก็ขึ้นไปบนรถทัวร์นะครับไปจับจองที่นั่งเรียบร้อยเลยว่าที่มันว่างนะฮะ
ปรากฏว่า พอขึ้นไปแล้วก็พบว่ารถทัวร์สายนี้เนี่ย
มันเป็นรถทัวร์สายบึงการกรุงเทพ

จากนั้นพนักงานบนรถทัวร์อีกคนนึงก็มาแจ้งว่าให้ไปนั่งที่เบาะหลัง
เขาและเพื่อนก็ถามว่าทำไมผมต้องไปนั่งเบาะหลังด้วยล่ะ
ทำไมเบาะธรรมดาทั่วไปที่ทั่วไปทำไมนั่งไม่ได้
พนักงานรถทัวร์บอกว่าก็คุณไม่มีตัว
เขาแล้วเพื่อนก็เลยรู้แล้วว่าถูกหลอกแน่นอน
ถูกหลอกให้ขึ้นมาบนรถทัวร์ให้จ่ายเงินแต่ไม่มีที่นั่งให้แน่นอนนะครับ

พอรถไปถึงบขศอุดรธานี
พนักงานบนรถทัวร์ก็บอกให้เขาและเพื่อนลงจากรถไปก่อน
รออยู่ด้านล่างก็รออยู่พักใหญ่
หลังจากนั้นพอรถจะออกก็เรียกขึ้นมาบนรถให้ไปนั่งเบาะใกล้คนขับ
พอรถไปถึงกุมภาวะปีซึ่งเป็นจุดจำหน่ายตัวของบขศ
ก็ให้ตนลงรถอีกเป็นครั้งที่สองแล้วให้ขึ้นมาใหม่
ทีนี้ให้ไปนั่งเบาะใกล้คนขับตามเดิม
ระหว่างนั้นพนักงานรถทัวร์ก็มาถามเขาทั้งสองคนว่าง่วงไหม
ถ้าง่วงก็ให้ไปนอนในห้องด้านล่างห้องด้านหลังรถนะครับ
ซึ่งเป็นห้องพักของพนักงานที่มีขนาดเล็กแล้วก็แออัดนะครับ
ซึ่งผู้โดยสารทั้งคนยอมรับว่าทั้งสองคนยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกเหนื่อยล้ามาก
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปนอนพัก
แล้วพอมีคนลงจากรถพนักงานรถทัวร์ก็มาเรียกให้ออกไปนั่งแทนที่ที่เขาลงไปแล้ว
จนกระทั่งมาถึงกรุงเทพที่สถานีขนส่งหมอชิด
เขาก็เลยเอาเรื่องมาโพสต์เพื่อจะเตือนว่า อย่าไปหลงเชื่อนะฮะ
อย่าไปหลงเชื่อพวกที่มาบอกว่าขึ้นเลยไม่ต้องไปซื้อที่ช่องจำหน่ายตัวของบขสหรอก ค่ะ
จ่ายตังค์กับผมนี่แหละขึ้นมาเลยมีที่นั่งให้แน่นอนเนี่ย
ถูกไล่กลางทางเวียนกันไปเรื่อยเนี่ยกว่าจะถึงที่หมายปลายทาง ไม่คุ้มนะฮะอืมค่ะ อา
ตือนกันไว้นะคะไม่ว่าจะเทศกาลไม่เทศกาลก็คือซื้อตัวให้ถูกต้อง
ช่องจำหน่ายตัวจองตัวล่วงหน้าจะดีที่สุดนะคะ